ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ยังไงคุณ
คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้นะคุณผู้ชม
ก็มีประเด็นร้อนเกิดขึ้นคุณนุ๊กสุธิดาค่ะ
เป็นภัยที่ออกมาเตือนกันจริงนะคะคุณ

เออทรัพย์สินอยู่บ้านเอาไว้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะนุ่นสุธิดาเนี่ย
อย่างภาพที่บอกเนี่ยนะเขาโดนโจรขึ้นบ้าน

แล้วก็เห็นแสงไฟที่ชั้นสองเปิดอยู่

จึงรีบโทรหาตำรวจค่ะสนวังทองหลางนะ
แล้วก็สิบนาทีเท่านั้นก็เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุค่ะ

ปรากฏว่าโดนรื้อค้นกระจุยกระจาย

มาทั้งภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวนะคะ

แล้วก็กระเป๋าแบรนดเนมรวมมูลค่าแล้วหลายแสนบาทเลยนะ
ตอนนี้ค่ะได้ความที่สนวังทองหลาง
แจ้งความที่สอนอวังทองหลางแล้วนะคะ
แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าค่ะ
บอกเลยนะคะว่าสภาพจิตใจตอนนี้เนี่ย
ย่ำแย่อกสั่นขวัญแขวนมากค่ะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าโจรจะย้อนกลับมาอีกหรือเปล่านะคะ
และแถมปกติเนี่ยก็จะเอาลูกเนี่ยคนเล็กไว้กับพี่เลี้ยงด้วยค่ะ

ซึ่งในวันพรุ่งนี้ค่ะคุณนุ๊กสุธิดาจะเปิดแถลงข่าวค่ะ

เวลาประมาณสามโมงเย็น สิบห้านาฬิกานะคะ
คุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามรายละเอียดกันได้นะ
บันเทิงไทยรัฐในช่วงเย็นห้าโมงสี่สิบห้านาทีคุณผู้ชมค่ะ

ใครจะไปคิดว่ากลับบ้านมาตอนห้าทุ่ม
ยังโชคดีนะคะตามข่าวเนี่ยคุณนุ๊กอยู่กับลูก

กลับมาบ้านตอนห้าทุ่มตกใจ
เจอคนเอ๊ะทำไมชั้นสองเปิดไฟ
แล้วบ้านโดนงัดนี่คุณนุ๊กก็ได้เล่าเหตุการณ์แบบนี้เอาไว้นะฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เหตุการณ์จะเป็นยังไงรายละเอียดจะเป็นยังไง
ติดตามได้ในบันเทิงไทยรัฐ ห้าโมงสี่สิบห้า นะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นอุทาหรณ์ให้กับหลายคนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
ว่าจริงแล้วเนี่ยการสูญเสียทรัพย์สินเนี่ยไม่เท่ากับการที่ร่างกายของเราอาจจะถูกทำร้าย

กลัวว่าโจรเนี่ยจะย้อนกลับมาทำร้ายลูกชายคนเล็กไงที่ปล่อยทิ้งอยู่กับพี่เลี้ยงตามลำพัง
ปกติคุณนุ๊กเองออกไปทำงานก็จะทิ้งลูกไว้กับพี่เลี้ยงนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับใครหลายคน
ส่วนการดำเนินคดีเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งในช่วงเย็นบันเทิงช่วงเย็นนะคะคุณผู้ชม